ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นญาติเปิดศึกในบ้านเลย
เอ้าแล้วมาเปิดศึกแล้วมาทำอะไรอะดูเหตุการณ์ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเขาเอาคลิปนี้นะมาโพสต์ลงในเพจด้วยค่ะ
ซึ่งเขาก็เขียนแคปชั่นเอาไว้คุณผู้ชมลองฟังดูนะ
แยกบ้านกันอยู่แล้วก็ยังมาวุ่นวายเป็นพี่ภาษาอะไรมาหาเรื่องน้อง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเมียกูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมึงเลย
แต่มึงชอบมาด่ามาหาเรื่องเมียกูทั้งที่เมียกูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวาย

พ่อยังเอาไม่อยู่แม่ก็เอาไม่อยู่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น

ก็เท่ากับเป็นเรื่องของพี่ชายตามมาทะเลาะกับน้องสาว

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยดูสิเหตุการณ์นี้เนี่ยพอเอามาโพสต์ลงในโซเชียล
คนก็ไปคอมเมนต์เยอะคนก็ไปแชร์กันเยอะ
เราเลยสอบถามฝั่งผู้เสียหาย
ฝั่งผู้เสียหายที่โดนทำร้ายเนี่ยนะนายพานุพงศ์อายุยี่สิบสองปีค่ะ
เราคุยกับคุณพานุพงศ์เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อวันก่อนนะในพื้นที่อำเภอท่าแซะที่ชุมพร
แล้วบ้านนั้นเป็นบ้านที่ผมนะอยู่กับพ่อตา
พ่อตาก็อายุหกสิบแล้วครับแล้วเมียผมเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ด
เมียผมเนี่ยกำลังตั้งท้องห้าเดือนอยู่
คนที่มาฟันเนี่ยคือในมอสเป็นพี่เขยผม
นี่ค่ะในมอสอะอายุยี่สิบหกปีเขาอยู่บ้านเนี่ยหลังนั้นอะ
จริงบ้านห่างกันแบบสิบเมตรน่ะวันที่เกิดเหตุนะนะ
คุณพานุพงศ์เขาบอกว่าเมียผมถูกในมอส
เอาง่ายคือในมอสก็คือพี่ชายนั่นแหละเข้ามาต่อว่า
หลังจากที่เมียผมไปถามเรื่องเงินค่าขายน้ำยางพารา
ว่าให้พ่อไปเท่าไหร่ฝั่งพี่ชายเองในมอสเขาไม่พอใจ
แล้วก็เถียงกันเรื่องเกี่ยวกับพวกมรดกทรัพย์สินที่พ่อยังไม่ได้แบ่งให้แบบชัดเจนไงคะ
มอสก็จะทำร้ายร่างกายจะทำร้ายร่างกายน้องสาวน้องสาวคือเมียผมนะ
ทีนี้ผมก็เอาตัวไปห้ามไว้ปรากฏว่าในมอสมาทำร้ายผม
แล้วในมอสกลับไปเอาอาวุธมีดที่บ้านมาแล้วมันก็เป็นอย่างในคลิปเลย แต่พี่เขาชอบชอบมาหาเรื่องแฟ
นผมไม่รู้เป็นไร บ้านบ้านก็ที่แรกอยู่หลังเดียวกัน แต่ทีนี้แยกหลังแล้ว ผมก็นึกว่าจะไม่
ตอนนั้นตัวนายพานุพงศ์ก็หนีไปอยู่บ้านญาติ

ใช่ก็กลายเป็นว่าพอหาตัวไม่เจอ

แล้วคุณดูสิมีดปลายแหลมเลย ใช่ โอ้โหตอนนี้ตัวคุณพานุพงศ์เองบอกว่าไม่เอาแล้ว
ผมหอบเมียย้ายออกจากบ้านมาแล้วย้ายออกจากบ้านพ่อตาแล้วนะ
แล้วตอนนี้เมียผมไปอยู่กับแม่ยายอีกที่นึงส่วนผมอยู่กับพ่ออยู่อีกที่นึง
กล้ากลับเข้าไปในบ้านหรอกกลัวจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวพี่เมียมาทำอะไรแบบนี้อีก
ก็แจ้งความเอาไว้ที่สภท่าแซะนะคะตำรวจก็บอกว่าจะตามหาตัวในมอสมาให้ได้
เดี๋ยวจะให้ไกล่เกลี่ยกันมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง
เรื่องเกี่ยวกับมรดกที่ยังแบ่งไม่ลงตัวไง อืมค่ะ